คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ที่สมุทรปราการค่ะคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายมากันสองคนคนหนึ่งตัวสูงสูงคนหนึ่งตัวเตี้ยคุณยายบอก
แล้วคนร้ายเนี่ยจะมาขอเงินคุณยายพอคุณยายบอกว่าไม่มีเงินให้โอ้โหทำร้ายร่างกายคุณยาย
จับคุณยายยัดใต้ถุนบ้านจนคุณยายเนี่ยสะบักสะบอมนี่ผ่านไปเป็นสัปดาห์
บาดแผลร่องรอยของการถูกทำร้ายยังหลงเหลือให้เห็นแบบชัดมากคุณผู้ชม
หน้าบวมช้ำมากฮะ นี่ค่ะม่วงเลยที่แก้มคุณยายที่ ปากเห็นไหม คะ โอ้ โห
คุณยายสำเนียงพ่วงภูลอายุเจ็ดสิบสี่ค่ะ โอ้โห ห่อเลือดม่วงเลยนะคะ ครับ
คุณยายบอกถูกกระทืบด้วยนะคะฟันแตกเลยนะถูกต่อย
คุณยายบอกตอนนี้ยังเวียนหัวยังเจ็บหน้าอกยังเจ็บไปทั้งตัวซี่โครงเนี่ยระบมไปหมด นี่คือ
วันเกิดเหตุใหม่นะฮะบวมขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนหลังโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหมู่ห้าตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ครับ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ คุณยายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำแปดมกราคมค่ะ
คือคุณยายเนี่ยมานั่งเล่นที่หน้าบ้านนายสมศักดิ์เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านออกไปกินข้าวไม่มีคนอยู่มีผู้ชายมากันสองคนเป็นวัยรุ่นค่ะคุณยายบอกคุณยายบอกว่าจำได้คนนึงอะนะผอมๆสูงๆใส่หมวกกันน็อก ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเตี้ยๆใส่หมวกโม่งพรางใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคุณยายบอกว่าไม่

ของคนร้ายนะคะตามคำบอกเล่าของคุณยายนะคะคุณยายบอกว่าจำได้แม่นลักษณะแบบนี้แหละ คุณยายบอกว่าคนร้ายตัวเตี้ยผู้ชายตัวเตี้ยบีบคอยายแต่ยายเนี่ยฮึดสู้นะยายเจ็ดสิบสี่นะ ยายเอาเท้าถีบคนร้าย คนร้ายมันกระเด็นคนร้ายมันยิ่งโมโหยายทีนี้แหละมาต่อยหน้ายายสองสามรอบจนยายหงายหลังล้มตึงไปเลยนะคะ
คนร้ายทั้งคู่อุ้มยายยัดใส่ใต้ถุนบ้าน
แล้วกระทืบที่ลำตัวคุณยายจนคุณยายสลบไปเลย
คุณยายบอกว่าถ้าตำรวจจับคนร้ายได้
ยายจะขอต่อยคนร้ายคืนสักหมัดหนึ่งได้ไหมอยากจะเอาคืนหน่อยได้ไหม ครับ
คนร้ายมันจะได้รู้ว่าตอนโดนต่อยเนี่ยมันเจ็บขนาดไหน
เวียนหัว เวียนหัว เจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า?
เจ็บหน้าอกเจ็บนิ้ว เจ็บที่โครง
ทำคนเดียวอีกคนไม่ได้ทำ

อย่าร้องนะ เอาตังค์มา
เอาตังค์มาบอกไม่มีตังค์มันบอกว่าเอากุญแจมาขายบ้าน

มันหนีซอยยายยายก็เอาเอาเท้าถีบยันมันกระเด็นไปนู่นอะ

กระเด็นไปเมื่อลุกได้มันก็มาต่อยยายเลย
มันก็จับยายรัดยายตรงนี้อุ้มเสือกเข้าไปในฉุน
แล้วมันก็เท้าถีบถีบถีบถีบเหยียบเหยียบเหยียบกันมาออกคนนั้นว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยายตายหรอกไม่ได้ก็ไปเถอะว่างั้น คุ้นเสียงไหมคุณยายคุ้นเสียงไหม ก็
นายสมศักดิ์บอกว่างั้นก็ยายก็ดูบ้านให้ด้วยนะอย่างนี้นะคะพอกลับมาบ้านโอ้โหเห็นว่ายายสำเนียงหมดสติอยู่ใต้ถุนบ้าน
ก็รีบพาไปโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.คลองด่านนะคะ
ในช่วงบ่ายเก้ามกราคม
มาเจอยายกันตรงตรงไหนครับ ใต้ถุน ตรงนี้ครับ ครับตรงนี้ครับพี่เนี่ย ตรงเนี้ย แกอยู่แค่ ข้างในนี้เลยอะ แกนอนนอนอยู่ ก็หัวแกลงไปเลยอะ
ทิ่มไปขาชี้ อ่าผมต้องพยายามพยายามกับน้องแฟนช่วยกันอุ้มขึ้นมา ถ้าวันนั้นมีน้ำแบบนี้ยาย แกก็ตาย

ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะจุดที่นายสมศักดิ์ชี้ให้ดูเห็นไหมคะ
ยัดคุณยายไว้ใต้เนี้ยใต้ถุนตรงเนี้ยซอกแคบตรงเนี้ยค่ะ

คือคุณยายสลบไปแล้วนะโดนทำร้ายจนสลบแล้วคือยัดเอาไว้ใต้ถุนนะคะ
โอ้โหแล้วถามว่ามีหลักฐานอะไรบ้างไหม
โชคดีค่ะมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถเพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะตอนที่เขากำลังขับรถกลับบ้านแล้วได้ภาพนี้มา

นี่ค่ะไฟหน้ารถสาดไป
หรือเปล่านะก็ต้องให้คุณยายดูภาพด้วยนะคะใช่
ถ้าคุณไม่ใช่คุณก็ต้องรีบไปพบตำรวจนะ
คือเมื่อคืนนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุล
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ไป
เยี่ยมให้กำลังใจคุณยายนะคะไปที่บ้านเลย ครับ
ก็นำกระเช้านำเงินไปมอบให้นะคะแล้วก็ไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รับปากว่าจะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
อันนี้คือคุณยายนะเมื่อสักครู่นี้ที่บ้านแก่อันนี้คือบ้านหลังเกิดเหตุบ้านเพื่อนบ้าน
นี่ค่ะก็เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงคือเขายกสูงหนีน้ำอะนะคะ
ย่านนี้ก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่บ่อยบ่อยครับนายนิพนธ์แป้นเพชรอายุสี่สิบเจ็ด
ลูกชายของคุณยายอะค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุเขาก็นอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ก็อยู่ข้างข้างบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
รู้อีกทีก็คือนายสมศักดิ์เพื่อนบ้านมาตะโกนเรียกว่าแม่หัวทิ้มไปอยู่ใต้ถุนบ้าน
ตอนแรกไม่รู้ว่าโดนทำร้ายนึกว่าหัวทิ้มเป็นลมหรืออะไรไปอยู่ใต้ถุนบ้าน
อืม ลูกชายของคุณยายบอกว่านี่ยังโชคดีนะคะ เป็นช่วงน้ำลงนะคะ
ครับถ้าน้ำขึ้นมันท่วมไปถึงแบบใต้ถุนมิดใต้ถุนนะ
ไม่งั้นคุณยายอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ ถีบแกเข้าไปใต้ใต้ใต้นั้นครับใต้ใต้บ้านนั้นฮะ แล้วแกร้องเรียกผมแต่ผมไม่ได้
ยินครับผมเพราะเสียงหมามันเห่าฮะ แล้วคนร้ายมันบีบคอไว้เขาเห็นแกบอกนะสันนิษฐานว่า
รับไม่ได้มาก ใช่ค่ะ โกรธมาก

ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อะไรเลย
ถามว่าทำไมคดีแม่เราเนี่ย

วันที่สามวันที่สี่ก็จะหายไปหมดแล้ว

บ่นว่าพี่ชายดูแลแม่ยังไงว่าทำไม

หนูอยากให้ได้จับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด

พันธุ์ตำรวจเอกรักษักเมฆจินดา
ผู้กำกับสพคลองด่านบอกว่า
ก็ไปเก็บหลักฐานลายนิ้วมือค่ะ

ก็คือคนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์

ประเด็นที่สองอาจจะเป็นความขัดแย้ง
ของคนในชุมชนแล้วเข้าใจผิด

เพราะคุณยายเองก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับใคร
ส่วนภาพเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะคะ
ที่บอกว่ากำลังขับรถเข้าบ้าน

คุณยายยืนยันเองว่านี่คือคนแถวบ้าน

เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ผู้ชายต้องสงสัยอะไรแล้วนะครับ
เขาเป็นคนแถวบ้านเท่านั้นนะครับคุณยายยืนยัน

แล้วก็ไปตรวจสอบยานพานะที่ใช้ก่อเหตุนะคะคาดว่าเป็นคนแถวนั้นแหละตำรวจบอกว่าวันสองวันนี้น่าจะได้ตัวคนร้ายค่ะ